แต่ปรากฏว่าระหว่างทางเขาเห็นโชเฟอร์คนนี้แปลกเหมือนจะแอบหยิบมือถือ
แอบถ่ายถ่ายผู้หญิงผู้โดยสารเนี่ย ค่ะ
ผู้โดยสารผู้หญิงก็เลยเบี่ยงตัวหลบฮะเบี่ยงตัวหลบ
ทีนี้ สักพักพอผู้หญิงเห็นว่าเฮ้ยโชเฟอร์ออกนอกเส้นทางแล้วนะ
เธอจะขอลงไม่ให้ฮะไม่ให้ไม่พอโดนด่าด้วยฮะ

ทำนิสัยดีๆนะหมอไม่รับเย็บหน้ามึงอะกูบอกไว้ด้วย นิสัยไม่ดีตรงไหนคะพี่ พี่พูดกับหนูยังไง พี่ ทำไม
มึงอ้อมทำไม มึงอยากเรียกกูไหม พี่พาหนูอ้อมทำไมพี่พาหนูอ้อมทำไม ไม่ได้ อะไรคะหนูอะไรหนูบอกว่าไปรามอินทรากมสี่ใช่ไหม พูดว่าไง ใช่ บอกค่ะ เอาข้องใจอะไรอะ แล้วมึงมึงพูดว่าไง ทำไมไม่กลับรถน้อง บอกไหม มึงเป็นใคร
ไม่รู้ว่าเรื่องสรุปยังไงนะ
แต่ว่าทำไมกูต้องให้เกียรติมึงก็ออกออกมาจากอาชีพนี้ซะ
อันนี้ผมพูดตรงผมพูดตรงนะครับ
โอ้โหพูดอย่างนี้ไม่ได้ครับพี่ครับพี่ครับจะเอาตังค์เขาพี่
เราให้บริการเขาเขาเอาเงินมาให้เราแต่เราดันไปพูดแบบนี้กับเขาคุณผู้ชม
โอ้โห น่าจะตัดสินได้แหละว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมนะ ครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้เขาโบกรถครับ
แต่โชเฟอร์แท็กซี่เงียบครับเงียบแล้วก็ไม่ตอบอะไร
แล้วเธอก็รู้สึกผิดสังเกตเหมือนเห็นว่าโชเฟอร์เนี่ย
แอบเอามือถือมาอัดวีดีโอแล้วก็หันมุมกล้องมาหาเธอด้วย
เธอก็เลยขยับมานั่งเบาะคนขับแล้วแล้วตอนนั้นก็รู้สึกไม่ดีแล้ว
ยิ่งไปกว่านั้นเห็นโชเฟอร์มีท่าทีเลิกลักเลิกลัก
ขยับตัวไปมาตลอดไม่รู้อะไรนะ แล้วอันนี้เธออ้างนะ อืม
ผู้โดยสารอ้างว่าโชเฟอร์เหมือนว่าเป็นคนเสพสารเสพติด
ด้วยความกลัวครับเธอบอกพี่เดี๋ยวหนูขอลงเลยแล้วกันนะ
ขอเลขบัญชีพี่หน่อยเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนค่ารถให้
โชเฟอร์ตะโกนกลับมาเสียงดังกูไม่มีบัญชี
มึงอยากลงมึงก็เดินไปกดเงินมาบอกอย่างนี้เลยฮะ
เธอก็เลยลงจากรถจะไปกดเงินมาให้จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นดังคลิป
ที่คุณผู้ชมดูอยู่นี่เลยฮะเธอเลยคิดว่าพฤติกรรมคนขับแท็กซี่
มันเป็นภัยสังคมนะแบบนี้ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง
นอกจากเธอแล้วผู้โดยสารคนต่อไปรายต่อไป
อาจจะโดนเหมือนเธอก็ได้และดีไม่ดีอาจจะโดนมากกว่านี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณผู้ชม ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
ซึ่งผู้โดยสารสาวเนี่ยส่งคลิปนี้ไปร้องเรียนกับเพจนี้
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐรับเรื่องไว้แล้วนะ
วันนี้ครับเดี๋ยวจะพาผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้
ไปแจ้งความที่สพสนบางเขนครับรวมไปถึงจะไปแจ้งกรมการขนส่งขนส่งทางบก
ให้มาตรวจสอบด้วยส่วนพี่โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
ถ้าเห็นคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมุมเขามันมีมุมอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย

ใช่ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นอย่างที่บอกไม่ต้องถึงขั้นขนาดที่แบบว่า
ผู้โดยสารคือพระเจ้าลูกค้าคือพระเจ้าหรอก
แต่ว่าแค่พูดดีโอเคไม่สะดวกที่จะโอนเงิน

เรื่องขับอ้อมเนี่ยคือถ้าพี่อ้อมจริงหรือว่าพี่ไม่รู้ทางอะ
พี่ลองถามเขาบางทีผู้โดยสารเขาไปบ่อย
เขาไปที่แบบนี้บ่อยก็ถามว่าไปทางไหน
หนูจะไปทางไหนหนูเลือกเลย
นะครับแบบนี้ก็ได้แต่แบบนี้มันไม่ใช่ฮะ